มาดูเรื่องของต้นกล้วยกันบ้างนะคะ
ที่จังหวัดเพชรบูรณ์เขาออกผลออกปลีกันที่กลางลำต้นเลยนะคะ
แล้วก็ตามระเบียบค่ะประชาชนนะคะไปกราบไหว้ขอเลขเด็ดกันค่ะ
หมู่ที่ สิบสอง ตำบลบ้านโตก อำเภอเมืองเพชรบูรณ์
แล้วก็ล้อมวงพูดคุยกันเกี่ยวกับร่างทรงที่อ้างว่าเป็นร่างของแม่ตานี
ใกล้กันก็มีต้นกล้วยน้ำว้าสูงสามเมตรค่ะ
ขึ้นอยู่ริมตลิ่งคลองน้ำเข็มออกลูกกลางลำต้นเลยนะคะ

หวีแรกเจ็ดลูกหวีที่สองสี่ลูก

ซึ่งนางบัวชาภูลสวัสดิ์เจ้าของบ้านบอกว่าพื้นที่ดังกล่าวเคยปลูกกล้วยน้ำว้าไว้จำนวนหนึ่ง
แต่เมื่อหลายปีก่อนมีการขุดลอกคลอง
แล้วก็นำดินมาถมบริเวณที่ต้นกล้วยต้นนี้ขึ้นอยู่

จากนั้นมีต้นไม้หลากหลายชนิดขึ้นบริเวณนั้นนะคะ
โดยที่ไม่มีต้นกล้วยขึ้นมาแต่อย่างใด
กระทั่งไม่กี่วันก่อนนี้สังเกตเห็นว่ามีต้นกล้วยหลงเหลืออยู่หนึ่งต้น
แต่ที่แปลกก็คือมีลูกกล้วยออกกลางลำต้นเลยค่ะ
เห็นว่าเป็นเรื่องแปลกก็เลยเรียกเพื่อนบ้านมาดู
หลายคนเชื่อว่าเป็นแม่ตานีมาอยู่ด้วย
จะมีโชคลาภจากนั้นก็เลยให้ร่างทรงมาทำพิธี
ชาวบ้านก็นะคะเป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ
ขอเลขเด็ดหวังโชคลาภกันหวังจะถูกรางวัล
ซึ่งบางรายก็ซื้ออายุของเจ้าของบ้าน

ซื้อหลายเลขตามจำนวนหวี
จำนวนลูกของกล้วยที่ปรากฏบนหวีนะคะ